แม่น้ำหนึ่งสี่งวดแล้วฟอร์มตกมากฮะแม่น้ำหนึ่งฟอร์มตก
แต่นายกลุงตู่เนี่ยฟอร์มเด็ดเหลือเกินเพราะว่ามีคนเอาทะเบียน
เอาเลขของหางเครื่องบินหางเฮลิคอปเตอร์เอาไปแทงฮะ
ปรากฏว่าถูกรางวัลเช่นเดียวกันฮะแม่น้ำหนึ่งก่อนแม่น้ำหนึ่ง
ย้อนไปดูแม่น้ำหนึ่งทุกงวดเลยแม่น้ำหนึ่งพิรดา
เคยสร้างสถิติมาเนี่ยอลังการเหลือเกิน สิบเอ็ด งวดรวด
ฮะแต่ว่ารอบนี้ไม่เฉียดรวดมาสี่งวดติดแล้ว
เลขสี่ใช่ไหมคราวก่อนเนี่ยแกให้สองครั้งนะ
เลขสี่แล้วแกพูดซ้ำกันสองครั้ง
ต่อมาก็คือฝันเห็นทะเบียนรถคันเก่า
การันตีว่างวดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอน

ไม่มีเลยแผงไหนก็ไม่เหลือแล้วฮะ

ถ้าเกิดว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงมากนะ

แต่ไปมาใครจะคาดคิดว่าลุงตู่ให้โชค

ตื่นเต้นเมื่อวานคือมีคนช่วยส่อง

คุณสุประโชคคุณหาไม่เจอใช่ไหมคุณถามผม
ปรากฏว่านี่คือหมายเลขของเฮลิคอปเตอร์
ไปมาคนเอาเลขนี้เจ็ดเจ็ดสามห้าจะเป็นเจ็ดเจ็ดอะไรก็แล้วแต่
เดี๋ยวดิ เลขเลขรางวัลเลขท้ายมันเก้าศูนย์ไม่เหรอ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้า
นี่คือรางวัลที่หนึ่ง เอานะละไว้ในฐานที่เข้าใจ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ถูกใจสิ่งนี้ แต่หลายคนบอกกูถูกใจฮะ ค่ะ
ถูกไปแล้วด้วยนะฮะนี่คือลุงตู่ให้โชคจากเลขเฮลิคอปเตอร์นะฮะ
ดีใจด้วยสำหรับทุกคนที่ได้ที่โดนงวดนี้นะคะส่วนเราสามคนก็เดี๋ยวรองวดใหม่
เดี๋ยวไปหาลูกชิ้นยืนกินแก้เซ็งก่อน ครับ